ดูความคืบหน้าเรื่องที่มีผู้หญิงคนนึงไปซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าที่เชียงราย
แล้วปรากฏว่าหลังลอตเตอรี่เนี่ยมีชื่อแม่ค้าอยู่อ๋อเขียนชื่อไว้อ่า
กรณีนี้ติดตามนะคุณผู้ชมว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไง
ทีมข่าวของเรานี่นะก็ได้ไปพูดคุยกับทั้งแม่ค้าด้วย
เขาบอกว่าจากกรณีนี้นะคะคุณผู้ชม
โพสต์ภาพสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหมายเลขนี้
มีสองใบนะคะด้านหลังของสลากมีการเขียนชื่อสกุลเบอร์โทรของผู้ขายเอาไว้ด้วย
ซึ่งผู้โพสต์บอกว่าซื้อสลากมาจากบริเวณสวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบห้าพรรษาจังหวัดเชียงราย
เมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาพอพลิกอยู่ด้านหลังปรากฏว่ามีชื่อและเบอร์โทร
ก็เลยโทรกลับไปหาแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าอ๋อก็เขียนเอาไว้เผื่อถูกรางวัล
แล้วคนซื้อจะแบ่งให้แม่ค้าตอบกลับมาแบบนี้นะวันนั้นนะ
เพราะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดมันถูกขึ้นมาแล้วเอาไปขึ้นเงินไม่ได้เพราะเป็นชื่อคนอื่นใช่ไหมคะ

ไปเจอแล้วนะคะคือนางสาวชุลีกรอินตะรัฐ
บอกว่าก่อนหน้านี้นะขายลอตเตอรี่หมายเลขนี้แหละ
ให้นางสาวทิพย์สุคลอภินันโทอภินันทโน
ซึ่งเป็นน้องสาวต่างพ่อของแม่ค้าเอง
ทีนี้น้องสาวก็เขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ด้านหลังสลาก
แล้วก็ฝากแม่ค้าน่ะเก็บเอาไว้
เพราะว่าทำไมคะน้องสาวเนี่ยจะไปต่างประเทศ
ก็คงไม่ได้ถือไว้เช็คเองไปฝากแม่ค้าฝากพี่สาวตัวเองนั่นแหละ
เอาไว้ตรวจทีนี้แม่ค้าค่ะก็ไปนำลอตเตอรี่ที่น้องสาวซื้อเนี่ย
เอามาปะปนกับลอตเตอรี่ที่จะขาย
แล้วพอขายก็หยิบให้โดยไม่รู้ตัว
พอลูกค้าโทรมาบอกเธอก็ตอบไปแบบที่เป็นข่าว
แต่ลูกค้าบอกว่าชอบเลขที่ซื้อก็เลยไม่ได้เอามาคืน
อ้าว อ้าวไปฟังเสียงสัมภาษณ์เลยนะคะ
เอามือจับแบบนี้ค่ะ ถือแล้วพอเจอใครดิฉันก็ถามเขาว่าเอาลอตเตอรี่ไหมคะ
แล้วเขาก็จะเลือกเลขว่าจะเอาเลขไหน แล้วดิฉันอะ คือเอาหวยคือเอาลอตเตอรี่ขึ้นไว้ข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ดูข้างหลังค่ะว่าเขาเขียนชื่อไว้ ถ้าดิฉันเห็นนะคะดิฉันก็ไม่ขายค่ะ
แล้วพอ ลูกค้าที่ซื้อไปเขารู้ว่ามีชื่อสลักหลังดิฉันก็ ขอคืนเงินทันทีนะคะที่เขาโทรมา
ขอคืนเงินแต่เขาไม่ยอมคืนเขาไม่ยอมรับเงินคืนจากดิฉัน
แล้วก็เขาไม่ยอมคืนลอตเตอรี่ให้ดิฉันดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องไปแจ้งความไว้ค่ะ อะเนี่ย
คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ วันนี้ไอ้ลอตเตอรี่สองใบอันเนี้ย มันยังมีมูลค่า สิบสองล้าน อ่าต้องบอก แบบนี้นะ ค่ะ อืม ถูกใช่ถ้า ถูกถ้าถูกนะ
ต้องบอกแบบนี้นะแต่ถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วผมไม่รู้มันจะเหลือมูลค่าเท่าไหร่
อย่างนี้คือแม่ค้าลอตเตอรี่คนนี้เขายังบอกอีกด้วยว่าถ้าหากว่าทราบผลแล้วว่าไม่ถูกรางวัลงวดนี้
ก็คือหลังจากวันนี้ไปเนี่ยนะเขายินดีจะคืนเงินให้ลูกค้ารายนี้ ใช่แล้ว โอ้ใจใจเลยนะ
แต่ถ้าถูกรางวัล เดี๋ยวคุยกันอีกครั้ง เออ เออ เอาเอาสิ เอาสิ ครับ อ้าว คงคุยยาวอะ เอาน้องสาวของแม่ค้านะคะที่เป็นเจ้าของชื่อเนี่ยนะคุณทิพย์สุคนอภินันทโนเนี่ยนะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะว่าพี่สาวเธอเนี่ยเผลอหยิบลอตเตอรี่ของเธอด้านไปขายให้กับลูกค้าไง
บอกว่าโอ๊ยเปล่าไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงหรือหลอกลวงใครนะ
แต่เมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าจะเก็บสลากไว้เพราะเธอชอบเลขนี้ถูกไหม
ไม่ยอมคืนให้พี่สาวเนี่ยแม่ค้าเนี่ยก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ไง
ด้านสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคุณผู้ชม
บอกว่าการที่แม่ค้าเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองด้านหลังสลาก
หรือมีการประทับตราเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของแล้วนำสลากไปจำหน่าย
ยังไม่ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายนะคะ
แต่ตามหลักของพระราชบัญญัติสลากินแบ่งรัฐบาลพศสองพันห้า
เขาระบุไว้ว่า กองสลากค่ะจะจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ที่ถือสลากมาขึ้นรางวัลเท่านั้น อ้าวฟังดีๆนะคุณผู้ชมกองสลากจะจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ที่ถือสลากมาขึ้นเงินรางวัลเท่านั้นนะ อ้าว
โดยจะต้องมีการแนบหลักฐานยืนยันก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย
แต่ถ้าหากว่ามีการแจ้งอายัดสลากไว้ก่อนหน้านี้
ก็แน่นอนล่ะค่ะต้องเข้าสู่กระบวนการสืบสวนกันต่อไป
เพื่อยืนยันว่าเอ๊ะใครนะที่เป็นเจ้าของสลากตัวจริงกันแน่
ทั้งนี้นะเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อนะคะอยากแนะนำเลยว่า
ง่ายคุณถ้าคุณเห็นว่าสลากมีการเขียนชื่อด้านหลังอย่าซื้อ
แม้ว่าคุณจะชอบเลขนั้นมากก็ตามอย่าซื้อ
เพราะถ้าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อมา
เพราะว่าเอาอย่างนี้ถ้าคุณต้องการซื้อสลากใบนั้นจริง
ก็สามารถทำได้แต่ให้คุณไปลงบันทึกประจำวันไว้
เผื่อว่าถ้าเกิดว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลใบนั้น
ที่คุณซื้อแล้วมันถูกรางวัลจริง
คุณจะสามารถยืนยันความเป็นเจ้าของได้ เอาละก็คนซื้อคนนี้ก็ก็ไป
ประจำวันไว้แล้วนะครับ ใช่ค่ะว่าเป็นของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ทางกฎหมายก็คือว่าคุณสามารถไปขึ้นเงินรางวัลได้นะ
ถือไปขึ้นเงินรางวัลได้ถ้าไม่มีคนมาแจ้งความไว้ว่า

เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวของการถูกรางวัล

วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออก